คุณผู้ชมฮะเราอัปเดตกันหน่อยนะครับในการค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย

วันนี้ตั้งแต่ช่วงเวลาสิบนาฬิกานะครับ
ศูนย์ประสานความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัย
ที่ท่าเรือประจวบที่ตำบลแม่รำพึงอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะครับ
พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลนะครับ
ผู้การทัพเรือภาคหนึ่งได้มีการแถลงข่าวความคืบหน้า
ในการค้นหาผู้สูญหายกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย

พบผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นกำลังพลเพิ่มอีกสองรายนะครับ
โดยข้อมูลระบุว่าพลเดินเท้า
ที่ไปเดินเท้าสำรวจบนเกาะเสม็ดจังหวัดชุมพรนะครับ
ได้ตรวจพบร่างผู้เสียชีวิตอยู่บนเกาะเสม็ดหนึ่งนาย
ลักษณะลอยขึ้นไปติดบนชายฝั่งที่เกาะนะครับ
สวมชุดหมีซึ่งเครื่องแบบบ่งชี้ว่า
เป็นกำลังพลบนเรือหลวงสุโขทัยอย่างชัดเจนนะครับ
แล้วก็ล่าสุดนะฮะช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
พบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งนาย

ทำให้ขณะนี้ยอดผู้สูญหายยังคงเหลือหกนายนะครับ
และวันนี้จะมีการเคลื่อนร่างกำลังพลสิบนาย
ที่พิสูจน์อัตลักษณ์เสร็จสิ้นแล้ว
กลับไปยังจังหวัดสัตหีบนะครับขออภัยกลับไปยังจังหวัดชนบุรีที่อำเภอสัตหีบนะครับ
โดยจะออกเดินทางจากมูลนิธิในช่วงเวลา
ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนี้แหละนะครับ
คุณผู้ชมฮะเราก็ติดตามความคืบหน้าอัปเดต
คุณผู้ชมได้ทราบอย่างต่อเนื่องนะครับ